ภารกิจหน้าที่ในการดับไฟใต้ที่ผ่านมานั้นนะครับ
หน่วยงานความมั่นคงดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องครับ
นอกจากจะยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นด้วยความพยายามอย่างเต็มที่แล้ว
อีกด้านหนึ่งคือการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่มากขึ้นด้วยนะครับ
ติดตามภารกิจหยุดความหวาดระแวงในชายแดนภาคใต้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ตลอดหนึ่งปีในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
แม้จะวางกลไกการปฏิบัติเพื่อหยุดสถานการณ์และหยุดการขยายพื้นที่ก่อเหตุ
รวมถึงมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง
แต่พลเอกประวิตรก็ยังต้องลงไปติดตามผลการปฏิบัติด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง
และใช้เวลาอยู่ในพื้นที่มากกว่าสั่งการอยู่ในกรุงเทพ
เป้าหมายก็เพื่อหยุดการสูญเสียของประชาชนในพื้นที่และมีเจ้าหน้าที่ให้ได้มากที่สุด
เพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงมีการปฏิบัติอย่างมีโครงสร้าง
ทั้งการจัดการ การเตรียมการ และกำหนดเป้าหมาย รวมถึงการเตือนล่วงหน้าอย่างค่อนข้างชัดเจนและเป็นระบบ
รวมทั้งส่งพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
นายทหารมุสลิมในขณะนั้นลงไปเจาะข้อมูลกลุ่มผู้ก่อเหตุ
โดยแกะรอยจากหลักฐานสำคัญ
ที่ยึดได้จากบ้านของนายมะแซอูเซ็ง
ที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนาราธิวาส

จนพบเบาะแสสำคัญอีกหลายส่วน
เราเอาเรื่องของมวลชนก่อน
อายะลีกาลันไดอาเลาะ
เป็นระดับการปกครองเขาเนี่ยปลายเมืองชนเนี่ย
ไปบรรยายในโรงเรียนเอกชนศาสนาเนี่ย

บางโรงเรียนน้อยก็มีห้าหกสิบคน
เราก็เอาเด็กโตๆมานั่งฟังด้วย

ทำให้ทำให้เรารู้ข้อมูลบางเรื่องมากขึ้น
ว่าในโรงเรียนเอกชนเนี่ย
ถูก บี เอ็น เนี่ยครอบงำเกือบเกือบหมดแล้ว

แต่ว่าทุกคนจะเป็นไม่เป็นผมไม่ทราบ

เนี่ยเราเจาะลึกเรา วี เอ็น เป็นยังไงยังไงเนี่ยปั๊บ

ที่ตัวเองตัวเองเป็นสมาชิกเนี่ยก็กระสับกระส่าย

ไม่เคยด่าเลยแต่ว่าให้เขาคิดเอาเองว่า

มันเพราะมันให้พี่นาวเองว่าจะเอายังไง
นอกจากนั้นยังได้ข้อมูลเพิ่มเติม

จากการซักถามกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้
และนำไปควบคุมตัวไว้
พอเราเริ่มควบคุมตัวด้วยกฎอัยการศึกได้แล้วเนี่ย
พอเราเริ่มพัฒนาเริ่มรู้วิธีการต่างๆเนี่ย
ทางข่าวสารของหน่วยรบพิเศษอะไรต่างๆ
เขาก็เริ่มระบุตัวบุคคลได้แล้วว่า

พอเริ่มเป็นชื่อคนเป็นกลุ่มเนี่ย

ผลการซักถามก็เป็นคนนั้นคนนี้
เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเริ่มตั้งซักถามด้วยตัวเอง
หน่วยปฏิบัติถ้าได้ถ้าได้ซักถามด้วยตัวเอง

หลังจากนั้นเนี่ยพอพัฒนามาจากที่ว่าเนี่ย
สักถามตัวเองปั๊บ ก็ขยายผลได้
เขาก็จะบอกว่ามีใครบ้าง

มันก็จะได้ทั้งข้อมูลข่าวสาร

ก็จะบอกถึง กองกำลังของเขาวิธีการของเขา
การดำเนินการของเขา ทีนี้มันก็จะง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ
ในการที่จะทำอะไรที่ ไม่ผิดตัวแล้วก็ถูกกลุ่มด้วย ครับ
หลังจากนั้นจนถึงบัดนี้ค่อนข้างจะแม่นยำเนื่องจากว่า
ระบบการ พิสูจน์หลักฐานด้วยด้วย ดี เอ็น เอ ด้วยหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ย
จะเพิ่มขึ้นหลายๆอย่างนะครับจะมีจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้เนี่ย

ความพยายามหยุดการขยายตัวของกลุ่มขบวนการและเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้น
พลเอกประวิตรต้องการสร้างความเข้าใจต่อปัญหาในทุกๆด้าน
ไปพร้อมกับหยุดสถานการณ์ก่อเหตุรายวันให้ได้ พยายามบูรณาการการปฏิบัติงานของพลเรือน
ตำรวจ ทหาร เน้นการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี สมานฉันท์
ไม่สร้างเงื่อนไขเพิ่มเติมโดยให้มองชาวบ้านในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือไทยมุสลิมก็คือคนไทยพวกเดียวกัน
เป้าหมายหยุดความหวาดระแวงจึงประสบผลสำเร็จในขั้นแรก
ก่อนจะส่งไม้ต่อให้ผู้บัญชาการทหารบกคนถัดไป